มาถึงข่าวนี้เลยเมื่อกี้ดอมพูดถูกมากเลยนะ
จะชวนใครเข้าบ้านเนี่ยมันต้องคิดแล้วต้องดูให้ดี
อย่างผู้ชายคนนี้ชวนชายเล่ร่อน
ชวนชายเล่ร่อนมาดื่มเหล้าในบ้าน
ไอ้ชายเล่ร่อนเมาได้ที่จะข่มขืนยาย
ยายนี่พิการขานะคุณผู้ชมนะพิการขา
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านพัก
บนท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับ

ตำรวจไปรับตัวผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชาย
อายุสี่สิบถึงสี่สิบห้าปีได้มั้ง

หลังจากพยายามจะข่มขืนผู้หญิงเจ้าของบ้าน

บักสะบอมได้ยังไงเลยจะไปข่มขืนแม่เขา
ผู้ก่อเหตุถูกชาวบ้านรุมประชาธรรมจนได้รับบาดเจ็บ
มีแผลที่หัวข้อมือขวา

หลานชายของผู้เสียหายเล่าแบบนี้บอกว่าได้ยิน
เสียงยายร้องก็วิ่งเข้าไปดูนะครับก็ไปเจอผู้ก่อเหตุวิ่งสวนออกมาก็เลยชกเปรี้ยงเขาให้จนล้มหัวฟาดพื้นก่อน
จากนั้นก็มีชาวบ้านมาช่วยกันจับตัวเอาไว้นะครับเขามาเล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นชายเล่ร่อน
มักจะมาอาศัยกินนอนอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงนี่แหละแต่ไม่รู้ว่าเข้ามาในบ้านมานั่งดื่มเหล้ากับลูกชายของยายได้ยังไง
ซึ่งเห็นมานั่งดื่มสองวันแล้ว สองวันแล้ว ขณะที่ผู้เสียหายเล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุกับลูกชายเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่ในห้อง ค่ะ
ส่วนพวกเธอเนี่ยนะนั่งดูทีวีแล้วก็ฟังวิทยุอยู่นะครับแล้วก็ได้ยินนะฮะได้ยินคือมันคงเมาแหละพี่ว่า
เมาแบบคุยไม่รู้เรื่องเมาแบบสอบปากคำไม่ได้
เดี๋ยวคงต้องรอก่อนนะ
น่ะทั้งเจ็บทั้งเมาอะให้มีสติรู้ตัวก่อนคราวนี้ล่ะ
เดี๋ยวจะสอบสวนแล้วแจ้งก็หาดำเนินคดี แน่นอน เป็น
ไม่รู้จะส่างเมาแล้วจำได้หรือเปล่าว่าทำอะไรลงไป